คุณผู้ชมคะพูดถึงอุบัติเหตุเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
คือเมื่อสามวันก่อนมันเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เป็นกระบะประสานงากับกระบะที่นครศรีธรรมราช
แล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเอารถของกลางทั้งสองคันนะคะ
เอาไปเก็บไว้แต่คุณจุธารัฐคุณผู้ชมรู้ไหม
มันมีเรื่องที่ชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น
เพราะว่าตำรวจที่ต้องเฝ้ารถของกลาง
เขาบอกว่าตอนเข้าเวรรถมันเปิดไฟเอง
แล้วประตูรถมันเปิดปิดได้เอง
นี่คุณผู้ชม ใช่เหตุการณ์นี้หลายคนตามข่าว จะรู้ว่านี่เป็นภาพ เหตุการณ์นี้เอง
กล้องวงจรปิดที่จับภาพได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
เป็นกระบะอีซูซูสีขาวหักหลบรถมอเตอร์ไซค์

ทีนี้มีคนงานมีคนงานก่อสร้างเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็มีการเคลื่อนย้ายซากรถกระบะทั้งสองคันเนี่ย
เก็บเอาไว้ที่ศูนย์เก็บรถของกลาง
ที่โรงพักเมืองนครศรีธรรมราช
เพื่อรอตำรวจตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง

แต่ทีนี้เรื่องที่บอกว่าหลอนที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องเฝ้าเวร
แล้วก็จะต้องเข้าเฝ้ารถ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมีคนเห็นเป็นไฟ
ไฟในรถเนี่ยนะมันติดเอง
แล้วหลังจากนั้นไปเอาแบตเตอรี่ออกแล้วนะ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงเป็นประตูรถเปิดปิดเองสองรอบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณสองทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบสามธันวาคม

รถคันนี้คุณผู้ชมรถคันที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าอีซูซูสีขาว
คันนี้มีพนักงานร้านสะดวกซื้อมีนักศึกษาฝึกงานเสียชีวิตนะ

แล้วหลังจากนั้นก็คิดว่ามันเกี่ยวกับแบตเตอรี่หรือเปล่า

ได้ยินเสียงเปิดประตูรถดังขึ้นครั้งหนึ่ง
ทีนี้ตอนนั้นตำรวจยังคิดว่าเฮ้ยลมหรือเปล่า
ลมมันอาจจะพัดประตูปิดไม่ได้สนใจอะไร
อีกไม่นานเสียงปิดประตูรถมันก็ดังอีกรอบนึง
คราวนี้ค่ะตำรวจก็ตำรวจเถอะ
ก็บอกว่าไม่เอาแล้วอะไม่เอาแล้วไม่เข้าเวรต่อแล้ว
เวรดีกว่าแยกย้ายกันกลับบ้าน

ทางผู้ใหญ่ของศูนย์เก็บซากรถของกลาง
ก็เลยจะต้องมีการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดทำบุญให้กับวิญญาณผู้เสียชีวิต
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตามความเชื่อ
วิญญาณอาจจะอยู่กับของกลาง

ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะทำพิธีกันช่วงหลังปีใหม่
บอกว่าเพื่อเป็นการลดความเฮียน
ของดวงวิญญาณผู้ประสบอุบัติเหตุ
อันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อด้วย
ใช่คือบางคนเขาเชื่อว่าบางทีถ้าเสียชีวิตกระทันหัน
โดยไม่ทางตั้งตัวเนี่ยคือยังไม่รู้ว่าตัวเองไม่อยู่แล้ว
ก็เลยวนเวียนอยู่แถวนั้นแล้วก็อาจจะมีการเปิดฟงเปิดไฟ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะใช้วิจารณญาณนะคะ